ที่นี่ก่อนอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบีเดือดมาก
ลองฟังดูนะว่าเป็นเราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านจะรู้สึกยังไง ครับ
มีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่เขาพนมกระบี่ค่ะ

ทีนี้เนี่ยคือมันยังไม่เสร็จแล้วบางจุดมันไม่เรียบร้อย
ก็เลยไปแจ้งผู้รับเหมาเนี่ยบอกว่าให้มาแก้หน่อยจุดนี้จุดนี้จุดนี้
ผู้รับเหมาบอกว่าแก้ไม่ได้ต้องทุบทิ้งอย่างเดียว
สุดท้ายผู้รับเหมาถือค้อนปอนมาแสดงอาการแบบนี้ค่ะ

นี่ถ้าไม่เป็นผู้หญิงนะเดี๋ยวทุบให้แล้ว
เออคือถ้าไม่เป็นผู้หญิงเนี่ยคงทุบเบ้าหน้าแล้วนะคะ
เดือดมากค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเสื้อขาวเนี่ย
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะเดินมาเลยค่ะ
เอาค้อนปอนมาแบบนี้นะคะคือเจ้าของบ้านเนี่ย
ที่จ้างผู้ชายคนนี้มารับรีโนเวทบ้านเนี่ย
เขาก็พยายามบอกว่าจุดนี้มันยังไม่เรียบร้อยจุดนี้ไม่เรียบร้อย
อืมแต่เนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อขาวเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอันนี้ตามรายงานข่าวนะคะ
ครับเข้ามาแบบนี้เลยไม่ได้ทำใหม่ให้นะ

มาบอกว่าซิงค์ไม่ผ่านห้องน้ำไม่ผ่านนู่นนี่ไม่ผ่าน
คือมติของแก แต่มาด้วยอารมณ์เกี้ยวกาดแบบนี้
แล้วก็ค้อนเป็นอาวุธนะเจ้าของบ้านก็ต้องกลัวนะฮะ
ใช่เจ้าของบ้านก็คือคุณอนิสาคงทุ่มอายุสามสิบปี
เพราะว่าเธอเนี่ยไม่พอใจก็คือว่าคืองานมันออกมาแล้วเธอก็ไม่โอเคไง
เธอก็เลยสั่งให้ผู้รับเหมามาแก้ไขงาน
มาแก้ไขงานให้แต่ว่าสุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนะคะ

ลิปมันเกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย
อ้าวคลิปนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ

แล้วเธอก็ไปแจ้งความที่โรงพักเขาพนมแล้วด้วย
แต่คดีไม่มีความคืบหน้าก็เลยต้องมาร้องสื่อแบบนี้นะคะ
บ้านของเธอเนี่ยคุณผู้ชมลองดูหน่อยนะคะ
ไปสำรวจตรวจสอบนี่พานักข่าวไปชี้ตามจุดต่างเลยนะคะ
เสียหายหลายจุดด้วยกันทั้งเคาน์เตอร์ครัว
พื้นห้องน้ำที่มีระดับเสมอกับพื้นครัว

ไอ้น้ำจากห้องน้ำเนี่ยมันก็จะไหลนองเจิ่งมาที่ครัวด้วย
ถูกไหมนะคะประตูห้องก็ถูกทุบเป็นรู
หน้าต่างหลังบ้านปิดได้ไม่สนิท

คิ้วบัวตกแต่งเสาเนี่ยก็เริ่มแตกหักหลายจุดเลยนะคะ
คุณอนิสาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้ว่าจ้างผู้รับเหมามาก่อสร้างเพื่อรีโนเวทบ้าน
ตกลงค่าจ้างรับเหมากันที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
หลังจากที่ช่างเนี่ยทำเสร็จแล้วปรากฏว่างานมันไม่เรียบร้อย
ตามที่มีการตกลงกันไว้มันมีปัญหาหลายจุดนะคะ
ทีนี้เธอก็บอกว่าก่อนที่จะจ่ายเงินก้อนสุดท้ายเนี่ย
มาแก้ไขงานให้ก่อนจ่ายไปแล้วหนึ่งแสนกับแปดพันบาท
เหลือเงินอีกเท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
อ่าเดี๋ยวจ่ายให้หมื่นสองพันมาแก้ก่อน
มาแก้ตามที่เธอบอกก่อนปรากฏว่าผู้รับเหมาบอกว่าแก้ไขไม่ได้
ต้องทุบทิ้งอย่างเดียวอันนี้นี่คือจริงหรือว่าประชดอะคะอ่านะ
แล้วผู้รับเหมาก็บุกมาที่บ้านแล้วใช้ค้อนปอนทุบห้องน้ำ
ทุบประตูทุบเคาน์เตอร์ครัวและ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วย

คือเธอบอกว่าทุบทรัพย์สินที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเลย
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ยังไปขู่ทำร้ายสามีเธอด้วย
วันนั้นตอนเกิดเหตุเนี่ยต้องวิ่งหนีขึ้นรถกระบะค่ะ
คลิปแรกที่เมื่อกี้เห็นนะว่าผู้ชายคนนี้ถือค้อนปอนไปอยู่ข้างรถกระบะสีดำ
คนในรถน่ะคือสามีของเธอ
ก็กลัวนะกลัวจะโดนทำร้ายเข้าไปหลบอยู่ในรถ
ใช่นี่ค่ะ
แล้วยังไงอะฝั่งเจ้าของบ้านแล้วนะคะ

ใช่เราก็พยายามที่จะติดต่อไปทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ นี่โทรไปแล้ว ตืด อันนี้โทรให้เห็นเลยนะ
ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อเจ้าตัวได้นะคะ
ติดต่อเจ้าตัวไม่ได้ถามใครดีล่ะทีนี้ถามตำรวจไหม
เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยแจ้งความไปแล้วตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะ
เดือนแล้วค่ะตำรวจโรงพักเขาพนมเจ้าของคดีบอกว่า
คือได้ออกหมายเรียกผู้รับเหมาคนนี้ชื่อว่าคุณอนันต์คงพักดีอายุสี่สิบปีนะคะ
ออกหมายเรียกแล้วให้มารับทราบสองข้อกล่าวหาคือ

บุกรุกเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้าย
แต่เจ้าตัวก็คือให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปให้การในชั้นศาล
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายตามขั้นตอนไปนะคะ
ตอนนี้ได้สรุปสำนวนเสร็จแล้ว
และเตรียมส่งให้อายการสั่งฟ้องในต้นเดือนหน้าก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็มันเป็นเรื่องเป็นคดีความแล้ว
ก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลแล้วล่ะนะคะ

อยากฟังเขาชี้แจงหน่อยว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ